กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบันเทิงของเราพาไปส่องเคมีที่มันเข้ากันเข้ากัน ของเหล่าซุปตาผู้ชายนะคะหล่อๆเหลาๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะเล่นกับใครก็จิ้นก็ฟินกันหมดจนได้ฉายาซุปตาเคมีสาธารณะค่ะเออ
มาเริ่มกันที่คนแรกเลยเคมีดีๆ คนนี้พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ที่สุดของที่สุดยกให้เลยของวิกหมอชิดนะฮะไม่มีใครแซงหน้าคนนี้ไปได้พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะเดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินคุณผู้ชมเอาจริงๆดู list นางเอกที่เคยร่วมงานกับพี่เวียก่อนดีกว่าอะ แน่นอนค่ะ
จิ้นมาหมดค่ะไม่ใช่แค่เล่นกับนางเอกผู้หญิงนะคะเล่นกับผู้ชายยังจิ้นเลย หยอก หยอก เออ เรา ยกตัวอย่างผลงาน คู่จิ้นสุดฟินมาแค่บางเรื่องละกันอะเรื่องแรกแจ้งเกิดจริงๆค่ะกับละครเรื่องพลิกดินสู่ดาว ยังจำกันได้ไหมนานมากแต่ว่าน่ารัก มากเรื่องนี้ เออ เล่นกับอดีต ใช่อย่างพี่โอไงพี่ โออนุชิต อะ อืม อุ้ยนานกับแพนเค้ก เออ เออ
รักน้องแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองนะคะจากพระเอกหน้าใหม่กลาย
สาธารณะของพี่เวียก็นี่แหละค่ะ
คู่จิ้นพันข้าวเหนียวก็คือการเล่นละคร

ในละครเรื่องคู่ซ่ารสแซ่บ

อีสานคู่กันค่ะก็มีผลงานคู่กันอีกหลายเรื่องเลย

เคมีสาธารณะบวกกับฝีไม้ลายมือ
พี่เวียเอาจริงประกบกับนางเอกใหม่

ไม่ว่าจะเป็นผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์

หรือจะคู่กันกับน้องมุกดาบ้านมัง

แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้เคมีดีคู่กันกับนางเอกค่ะ
เล่นกับผู้ชายด้วยกันพี่แกก็จิ้นได้เออ
จากผลงานหนังเรื่องมะลิลาเล่นคู่กันกับพี่โออนุชิตนั่นเองนะคะ
ปังการันตีได้จากการกวาดรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมทุกเว
จริงเขาร่วมงานกันอีกหลายคนนะอย่างใหม่ดาวิกานะคะหรือว่าจะเป็นทิสาเนี่ย
พี่เวียก็ผลักดันแจ้งเกิดกันหลายคนเลยแหละ
ตัวแทนช่องเจ็ดมาแล้วมาช่องสามกันบ้างดิฉันขอส่งคนนี้เข้าประกวดเลย
พี่โป๊ป ธนวัฒน์คุณ ผู้ชมค่ะหล่อมาเลยนะคะหล่อมาแบบไทยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคนตายไปแล้ว
ธนวัฒน์นะคะตั้งแต่เป็นพระเอกเต็มตัวต้องบอกพี่โป๊ปเนี่ยเล่นละครคู่นางเอกคนไหนนะ
ก็ดังก็ฟินก็จิ้นไม่มีหยุดจริง
บอกเลยว่าเรื่องแรกเป็นพระเอกเต็มตัว
เรื่องแรกจากสุภาพบุรุษจุธาเทพ

เป็นผลงานที่ทำให้โป๊ปเนี่ยนะดังสุด
จากมาตรคุณชายนักการทูตนี่แหละ
ประกบคู่กับคนนี้เลยคุณมิวนิษฐา

แล้วความเคมีที่มันเข้ากันนี่แหละ
ทำให้คู่นี้มีผลงานต่างนะคะ
ตามมาอีกมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาค่ะในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
เคมีสาธารณะของพี่โป๊ป
ก็เข้ากันได้กับนางเอกเบอร์ต้นของช่องสามตอนนั้น
คนนี้เลยคุณพลอยเชอร์มาน
ละครเรื่องสามีตีตาโอ้โหคุณค่ะ

เพื่อกลับไปดูสามีตีตานี่แหละ
และตอนนี้ก็นำกลับมาออกอากาศใหม่ด้วยนะคะ
ก็เรตติ้งก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
สามีภรรยาโหคนดูอินมากเลย

พีตอนแรกฟังก็งงเกาะพีพีมาจากอะไร ผีพลอยผีโป๊บแบบนี้เออนะคะ พลอยโป๊บ
จนถึงทุกวันนี้ค่ะแฟนคลับนับวันรอโอ้

อันนี้ขอไม่พูดถึงไม่ได้เลย

เบลล่ารานีค่ะจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
สร้างชื่อเสียงนะโกยเรตติ้งแบบสุดค่ะ
โกยงานคู่แบบพรีเซนเตอร์คู่กันนี่แบบหลายตัวมากเลย
ปีที่ผ่านมาจะเห็นหน้าเธอตลอดเวลากับคุณโป๊ปนี่แหละ
กลับมาทำงานด้วยกันล่าสุดค่ะก็ร้อยเล่มารยา
ก็ยังกู้ชื่อเสียงนะกวาดเรตติ้งให้ช่องมาแบบนักต่อนัก

มาต่ออีกหนึ่งคนค่ะแฟนพี่แจ๊กกะลีนเองนะคะพูดทุกวันก็อายตัวเองเหมือนกันนะคะ

เป็นพระเอกวิกน้อยสีนะคะที่ฮอตมากจริงนะคะ
แล้วก็ร่วมงานกับใครฮอตทุกเรื่องค่ะ
ไล่มาตั้งแต่เข้าวงการแรกนะคะนี่เลยนะคะละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขานะคะ
เล่นคู่กับมิ้นท์ชะลิดาเป็นคู่จิ้นเลยนะคะตอนนี้ดังมากนะคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาเล่นละครด้วยกันมาสี่เรื่อง
เล่นกันจนได้เป็นแฟนกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะนะคะเรียกว่าอินทั้งในและนอกจอค่ะ
และถึงแม้จะมีคู่จริงไปแล้วนะคะแต่ว่าความเคมีดีดีของหมากเนี่ยนะคะ
ก็ร่วมงานกับใครฮอตหมดล่าสุดเลยละครรีรันอีกแล้ว
อกเกือบหักแอบรักคุณสามีกับคุณมิวนิษฐา
เหลือเรื่องเดียวนะคะว่าหมากยังไม่เล่นกับพี่แจ๊กกะลีนเลยนะคะ
ซึ่งไม่ต้องเล่นหรอกค่ะเล่นกับคิมเบอร์รี่เถอะค่ะเกรงใจนะคะ